ซึ่งน้องเมย์ก็ตั้งเป้าเบื้องต้นนะคะว่าจะผ่านรอบแรกไปให้ได้ค่ะ
ก็จะพบกับซุงจีฮยุนนะคะมือห้าของโลกจากเกาหลีใต้ที่มีสถิติเหนือกว่าน้องเมย์ค่ะเจอกันมาแล้วทั้งหมดสิบหกครั้งด้วยกัน
เป็นน้องเมย์ชนะไปเก้าครั้งนะคะแล้วก็ ชนะน้องเมย์เก้าครั้งค่ะแล้วก็แพ้เจ็ดครั้ง ซึ่งน้องเมย์ก็ยอมรับนะคะว่าอยู่สายหนักค่ะ
เพราะว่าอีกสองคนก็คือไทซื่อหญิงมือหนึ่งของโลกจากไต้หวันที่เจอกันมาแล้ว สิบแปด ครั้งนะคะ ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะคนละ เก้า ครั้ง
และเฉินยูเฟยค่ะดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีจากจีนมือแปดของโลกที่น้องเมย์ไม่เคยชนะกันไม่เคยชนะ
ได้เลยหลังจากเจอกันมาแล้วสามครั้งแต่น้องเมย์ก็เชื่อนะคะว่าจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้
สำหรับรายการนี้เมย์ก็ตั้งเป้าว่า
ก็อยากจะเป็นที่หนึ่งหรือที่สองของกลุ่มกลุ่มก่อนค่ะ
ก็อยากให้พี่ๆน้องๆช่วยส่งกำลังใจมาเยอะนะคะ